ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสองสามีภรรยาที่ชายภูมินะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนั่นแหละ
สุดท้ายถูกตามมาทำร้าย ฝ่ายสามีเนี่ยถูกแทงนะ
ถูกแทงจนเย็บสามสิบกว่าเข็มนะครับทุกผู้ชมครับ
คนร้ายยังจับไม่ได้นะครับวันนี้ภรรยาเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
ที่ชัยภูมินะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับ
นางสาวดวงใจ ไฝชัยภูมิอายุสี่สิบสองปีนี่ครับ
ไปแจ้งความแล้วก็มาชี้จุดให้ดูนะเธอเป็นชาวตะมนต์ห้วยต้อน
อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับไปแจ้งความที่สพเมืองชายภูมิ
หลังจากสามีชื่อนายวิชาญอายุสามสิบเอ็ดถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัส
เย็บสามสิบกว่าเข็มเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านที่เธอชี้อยู่เมื่อสักครู่นี้
เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาส่วนนี้ฮะสามีนอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
นี่ครับ บ้านเนี่ยอยู่ที่ ตำบลในเมืองนะครับ
เป็นบ้านเช่าในอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเปิดเป็นร้านขายผลไม้ด้วย
โดยนางสาวดวงใจเล่าให้ฟังว่าแบบนี้นะครับ
หลังจากที่พาสามีส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยเนี่ยแพทย์ต้องผ่าตัดด้วยนะฮะ
เพราะว่าบาดแผลถูกแทงใต้ราวนมซ้ายกับต้นขาซ้ายเป็นแผลลึกเย็บกว่าสามสิบเข็มนะครับ
เนี่ยครับ บาดแผลนี่หนักนะครับแล้วก็พาผู้สื่อข่าวไปดูที่หน้าบ้าน
หลังเกิดเหตุซึ่งก็ยังมีคราบเลือดติดอยู่เป็นจำนวนมาก
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
กับสามีไปกินข้าวในตัวเมืองชายภูมิหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านเช่า
นี่ฮะคราบเลือดยังติดอยู่ที่หน้าบ้าน เมื่อคืนนี้ตอนที่ขับรถมาจะกลับบ้านเนี่ย
แถวแถวแยกนะฮะสามีก็เลยตะโกนบอกคนขับรถไปว่า
ระวังจะถูกชนนะเดี๋ยวก็ถูกชนหรอกนี่ฮะหลังจากนั้นก็ขับรถไป
แต่รถเก๋งคันนั้นขับตามมาครับพอเข้ามาถึงหน้าบ้านกำลังจะเข้าบ้าน
รถเก่งคันนี้ก็ลงมากันนะครับเป็นคนขับรถกับพวกอีกสองคน
ลงมาถามสามีเธอว่าหาเรื่องเหรอแล้วก็ตะลุมบอลเลยทั้งชกทั้งต่อยนะครับ
เธอก็พยายามห้ามปรามผู้ก่อเหตุเป็นใครก็ไม่รู้
ถึงขั้นต้องกราบอ้อนวอนขอชีวิตแต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอม
นอกจากชกนอกจากต่อยแล้วยังใช้มีดแทงใส่สามีเธอสองแผลนะครับ
โดนเข้าที่ใต้ราวนมซ้ายกับต้นขาซ้ายต้องเย็บสามสิบกว่าเข็ม
หลังจากนั้นพวกนี้ก็ขับรถหนีไป
บ้างนะตอนแรกอะได้กราบตีนเลยเหรอ กราบค่ะกราบลงกับพื้นเลยแหละ กราบ กราบตีนเขาอะ
กลับแล้วเขาก็บ่ยอม ก็ยังแทงเขาอยู่แทงแฟนเขาอยู่ บอกค่ะ คือหมายความว่าคล้ายๆเขา จะเอาชีวิตให้เราเพราะจากเราก็ก็เข้าใจด้วยกัน กะเอาให้ตายหรือเปล่าเขาก็แน่ใจนะคะพี่ เออ
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สพเมืองชายภูมิตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องเริ่มต้นจากการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
ตั้งแต่จุดที่เป็นแยกที่ไปเจอกันเนี่ยนะที่จอดรถขวางกัน
แล้วก็มีการเปิดกระจกบอกกันว่าเดี๋ยวก็ถูกชนหรอก
ตามไปถึงหน้าบ้านพักแล้วก็ทำร้ายกันนะครับ
เพื่อจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป